ก็เลยยึดเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

นับจนถึงณขณะนี้เราขึ้นเวลาที่หน้าจอเนี่ยนะครับ
วันกับอีกสี่ชั่วโมงยี่สิบสามนาทีนะฮะ

เป้าหมายหลักคือต้องไปให้ถึงจุดที่เรียกว่าหาดพัทยาหรือว่าพัทยาบีช

ใช่ค่ะคิดว่าทั้งสิบสามชีวิตน่าจะหนีน้ำไปอยู่ตรงบริเวณนั้น
เพราะว่าหนึ่งเขาเคยเข้าไปกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงหน้าแรง
คือในช่วงที่ถ้ำไม่มีน้ำเข้าไปถึงตรงนั้น
เคยเข้าไปถึงกระทั่งสลักชื่อตัวเองเอาไว้ตรงนั้นพร้อมกับชื่อทีมด้วย
มีหลายคนก็เคยไปถึงตรงนั้นด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูว่าจุดนี้สภาพมันเป็นแบบไหนยังไง

มันมีจุดจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นจุดวิกฤตสุด
สำหรับการจะไปเลยในช่วงเวลาน้ำท่วมนะ
ย้ำว่าเป็นช่วงเวลาที่น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมขังถ้ำเนี่ยนี่เป็นถ้ำทานลอด
เป็นถ้ำที่น้ำไหลผ่านช่วงหน้าฝนนะครับ
มันวิกฤตยังไงสำหรับจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะพูดถึงปฏิบัติการช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตทีมหมูป่า
อยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชมครับ

ลักษณะทางกายภาพของถ้ำแห่งนี้นะครับ
เรายึดจากแผนที่สังเขปของชุดปฏิบัติการที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชมครับ

ตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกเอาไว้

ตรงเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับ

แต่ระหว่างทางเนี่ยสองกิโลเมตรเนี่ย
โถงหนึ่งเนี่ยคือปากทางเข้าถ้ำนะครับ
มีโถงที่สองและโถงที่สามนะฮะ
แล้วถึงไปเจอทางแยกเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา
ถ้าเลี้ยวขวาจะไปทางดอยผาหมีนะครับ
มีคนสำรวจไว้ประมาณกิโลเมตรกว่านะครับ
เลี้ยวซ้ายไปทางจุดที่มีหาดพัทยาอยู่ตรงกลางนะครับ
ที่คาดว่าทั้งสิบสามคนจะอยู่
เลยไปอีกเนี่ยเป็นปลายทางคนที่เคยไปและนักสำรวจยังบอกตัวเลขไม่ตรงกันเท่าไหร่นัก
บางคนก็บอกว่ายาวถึงสิบกิโลบางคนก็บอกว่าเจ็ดกิโลห้ากิโลก็มีนะครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าผู้ที่ต้องปฏิบัติการทั้งหน่วยซิลทั้งนักดำน้ำทั้งหน่วยปฏิบัติการสนับสนุน
ต้องผ่านโถงหนึ่งโถงสองและโถงสามไปแล้วถึงจะไปถึงบริเวณสามแยกของถ้ำรวมระยะทางสองกิโลเมตร
ตลอดทั้งวันวันนี้มีนักดำน้ำนักประดาน้ำจากหน่วยงานต่างทยอยลำเลียงอุปกรณ์ไปไว้ที่โถงสาม
ที่ตั้งเป็นจุดฐานบัญชาการณขณะนี้นะครับมีถังอากาศรวมกว่าหกร้อยถัง
มีอาหารไฟฟ้าหลอดไฟสายโทรศัพท์แล้วก็เชือกเอาไปไว้ยังบริเวณโถงสามที่เป็นฐานปฏิบัติการ
เชือกจะนำมาผูกวางเป็นแนวนำทางนะครับแล้วก็ติดตั้งขวดอากาศทุกๆยี่สิบห้าเมตรตลอดแนวเชือก
จะได้เอาไว้ช่วยเหลือหากเจ้าหน้าที่ต้องการอุปกรณ์ช่วยหายใจ
หรือหากเจอตัวทั้งสิบสามคน
ขวดอากาศเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือได้ทันที

แม้ว่าทีมค้นหาภายในถ้ำจะดำน้ำไปถึงสามแยกได้แล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถฝ่าไปถึงจุดเป้าหมาย
จากสามแยกถ้าจะไปถึงพัทยาบีช
ระยะทางคือหนึ่งกิโลเมตรนะฮะแต่ว่าหนึ่งกิโลเมตรไม่ใช่ทางตรงนะครับ
มันคดเคี้ยวสลับซับซ้อนมันยากมาก
แล้วมันมีจุดที่เป็นจุดวิกฤตของทีมดำน้ำ
เพราะว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นหลุม
ที่จะต้องดำขึ้นไปก่อน
แล้วมันก็จะเจอทางลงในทางแคบ

จุดนี้ท่านผู้ว่าเชียงรายบอกว่านี่เป็นจุดวิกฤตเลย
ระยะทางแค่สิบห้าเมตรกว่าแต่มันวิกฤต

เทียบให้เห็นนะฮะขนาดของปากทางของจุดวิกฤต

ถ้าเป็นนักประดาน้ำนักดำน้ำชาวต่างชาติแบบตัวใหญ่นะ
แล้วบวกเอาอุปกรณ์พวกถังออกซิเจนอะไรเข้าไปอีก

คือจะต้องเปิดช่องนี้ให้มันใหญ่ขึ้น
เปิดช่องนี้ให้ทีมดำน้ำเข้าไปให้ได้
แล้วพอเปิดได้แล้วก็ต้องรักษาขนาดของช่องนี้
ให้มันอยู่ขนาดเดิมจนกว่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จ
ไม่ใช่เปิดแล้วหินหล่นลงมาทับ
โครนหล่นลงมาเติมจนช่องปิดอีก

เจ้าหน้าที่สามารถทำงานในการเปิดช่องขยายช่องได้หรือยัง

ถ้าเทียบกับการเดินที่บอกว่าจุดวิกฤต
อันนั้นในถ้ำนะฮะสิบห้าเมตร
ถ้าเทียบการเดินคนทั่วไป สิบห้า เมตร
ระยะ๑เมตรเนี่ยเรานับเก้า
ดังนั้นสิบห้าเมตรเท่ากับเทียบคนเดินสี่สิบห้าก้าว
ถ้าเป็นการว่ายน้ำสิบห้าเมตรเขาเทียบมาแล้ว

จะใช้เวลาไหว้ประมาณสองนาที
สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบปีนะครับ
สิ่งที่ซิลต้องทำในเวลานี้ก็คือ
มันยากกว่าการเดินหรือว่าการว่ายน้ำในสระปกติ
เพราะว่าเขาต้องฝ่าฟันความแรงของน้ำ
ความมืดเส้นทางที่มีทั้งหิน
มีช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่หินงอกหินย้อย
แล้วตอนที่ไปไม่ได้ดำหรือว่าไหว้ไปเฉยนะครับ
มีอุปกรณ์มีถังออกซิเจน

วางอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์ส่องสว่างต่างอีก
ถ้าผ่านจุดวิกฤตสิบห้าเมตรไปได้
ต้องไปเจอทางลาดชันอีกสี่ร้อยเมตร
แล้วก็ดำน้ำต่ออีก๑๓๐เมตร

ถ้าดูตามแผนที่จากจุดสามแยกไปยังหาดพัทยานะครับ
ระยะทางทั้งหมดหนึ่งกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับการว่ายน้ำของคนปกติทั่วไป
ถ้าเป็นสระห้าสิบเมตรเนี่ยนะฮะ
สระห้าสิบเมตรไหว้เฉลี่ยประมาณสี่สิบห้าวินาทีถึงหนึ่งนาที
แต่ว่าการทำงานของหน่วยซิลเมื่อวานนี้นะครับ
เราเทียบคำนวณนะฮะด้วยความยากลำบากของหน่วยซิลในถ้ำนะครับไม่ได้ไหว้เหมือนคนปกติที่ไหว้สระน้ำทั่วไปนะฮะ
เมื่อวานนี้หน่วยซิลทำงานได้คือไปได้๑๕๐เมตรในเวลา๑ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นถ้ำจากสามแยกเนี่ยนะฮะ
ในถ้ำหลวงเนี่ยแล้วไปถึงพัทยาบีชหนึ่งกิโลเมตร
เราลองคำนวณเอาจาก๑๕๐เมตรต่อ๑ชั่วโมง

เท่ากับว่าหน่วยซิลต้องใช้เวลาในการฝ่าฟันไปอีกหกชั่วโมงนะฮะ

ถ้าเทียบเวลาหกชั่วโมงกับคนว่ายน้ำห้าสิบเมตรเนี่ย
ก็คือไหว้ไปกลับสามร้อยหกสิบรอบนะครับ
เอาเป็นว่าเราต้องให้กำลังใจหน่วยซิลในการฝ่าฟันไปหาให้ได้
ว่าจะเจอทั้งสิบสามคนที่หาดพัทยาหรือไม่นะครับ
แต่ก็ถือว่าในช่วงวันนี้การดำน้ำการลุยน้ำลุกคืบไปได้มากทีเดียวนะครับ

รวมทั้งยังเป็นเพราะปฏิบัติการระบายน้ำออกจากถ้ำ
ที่ทำด้วยการเร่งสูบน้ำทั้งในถ้ำแล้วก็หนองน้ำใกล้เคียงก็ถือว่าทำได้ดี
การระบายน้ำออกทางบริเวณถ้ำทรายทองก็ทำได้ดี
แล้วก็ยังมีการเจาะน้ำบาดานบริเวณโดยรอบถ้ำด้วย
จะได้ช่วยระบายน้ำจากในถ้ำออกมาทางบ่อบาธานอีกทางหนึ่งนะครับ
นี่คือปฏิบัติการที่อยู่ภายในถ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกปฏิบัติการหนึ่งเป็นแผนสองเป็นแผนที่จะทำควบคู่กันไป
ก็คือการไปหาปล่องสำรวจปล่องหรือว่าโพรงเหนือถ้ำ
เพื่อจะมีทางลงไปถึงด้านในถ้ำได้
ก็สำรวจทั้งทางฝั่งของหาดพัทยานะครับอยู่ด้านบนของหาดพัทยา
แล้วก็ทางฝั่งที่เลี้ยวขวาไปทางดอยผาหมีมีหลากหลายปล่องครับ
ข้อมูลจากการสำรวจทางฝั่งดอยผาหมี ชุดนี้เนี่ย
ล่าสุดพบว่ามีอยู่หกปล่องที่ไปเจอแล้วพบว่ามีแนวโน้มความเป็นไปได้
ที่จะทะลุถึงด้านในถ้ำได้ จากการสำรวจพบหกปล่องที่สามารถโรยตัวลงไปได้นะครับ
ปล่องหนึ่งลงไปได้ถึงสี่ร้อยเมตรแล้วนะครับในขณะนี้
เป็นชุดของท่านรองแม่ทัพภาคที่สามนะครับที่ท่านเปิดเผยเอาไว้นะครับ
ปล่องหนึ่งลงไปได้ห้าสิบเมตรทั้งสองปล่องมีแนวโน้มจะลงไปได้อีก
ส่วนอีกสี่ปล่องที่เหลือตอนนี้กำลังทำงานกำลังสำรวจกันอยู่นะครับ
อีกแผนปฏิบัติการหนึ่งแผนนี้เป็นแผนที่สามฮะเป็นแผนสุดท้ายที่ท่านผู้ราชการจังหวัดบอกนะครับ
ก็คือ การวิเคราะห์หาข้อมูลสำรวจธรณีฟิสิกส์เพื่อจะขุดเจาะ ผนังถ้ำนะฮะ
แผนนี้ ท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงหน่อยต้องวิเคราะห์กันให้แน่นอนชัดเจนก่อน
ไม่อย่างนั้นเจาะไปแล้วพลาดเนี่ยเกิดพังเกิดถล่มลงมาหรือว่ามันมีปัญหาเนี่ยมันยุ่งนะครับ
ต้องเอาให้ชัวร์ถ้าจะเจาะก็เจาะรูไม่ใหญ่ครับรูเล็กนะครับแล้วก็พอจะสอดไฟส่องสว่างหรือว่าสอดกล้องเข้าไปได้
เพื่อส่งสัญญาณให้คนในถ้ำที่ติดอยู่ทั้งสิบสามคนรู้ว่ากำลังมีคนไปช่วยเขานะ อยู่ตรงจุดนี้นะ
เพื่อเขาจะเดินมาหานะฮะหรือถ้าเรามองเห็นข้างในแล้วเราสามารถจะทำอะไรเพิ่มเติมได้ค่อยมาว่ากัน
แต่มันก็ต้องดูทั้งผนังถ้ำหนาบางขนาดไหนมีความเปราะบางอะไรยังไง
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นถ้ำหินปูนนะครับเป็นถ้ำทานลอดด้วย
ปูนก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับทานลอดน้ำไหลผ่านตลอดเพราะฉะนั้นการเจาะผนังถ้ำ
ท่านผู้ว่าบอกว่าเสี่ยงครับก็ต้องสำรวจกันให้ดีแน่ชัดก่อนถึงจะเจาะนะครับ
ให้ท่านเห็นชัดโดยเฉพาะจุดวิกฤตก่อนจะฝ่าฟันไปถึงพัทยาบีช
แต่ว่าคำว่าพัทยาบีชหาดพัทยานี่แหละคุณอรัชพร ค่ะ
มันคือตรงไหนยังไงแล้วสภาพมันเป็นยังไงเขาจะอยู่กันได้ไหมสิบสามคนณขณะนี้
แต่ยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะว่าเอ๊ะตกลงพัทยาบีชที่เขาเรียกกันเนี่ยมันอยู่ได้จริงหรือเปล่า